แล้วเสื้อกันหนาวคุณ
มันเข้าไปพันในล้อ
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ
สลบคาที่แบบนี้แล้วดูเสื้อกันหนาว

ลักษณะแบบนี้เลยต้องระวังจริงนะครับ

หรือบางคนชายกระโปรงยาว

วังนะฮะนี่ครับศูนย์สั่งการกู้ชีพ

รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำบนถนนลาดหวาย
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

เป็นพนักงานขับรถบรรทุกสินค้า

มีแผลถลอกตามร่างกายมึนงงศีรษะ

มีรอยฉีกขาดที่ด้านหลัง

พลเมืองดีช่วยกันกันรถไว้

แล้วก็ให้รถมาเหยียบทับซ้ำด้วยนะฮะ

กู้ชีพกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

รถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บนะครับ

ที่สำคัญเลยนอกจากรถพังเสียหายแล้ว

ถูกดึงม้วนพันอยู่ในทั้งโซ่

นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้รถล้มคว่ำนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพักมุ่งหน้าไปทำงาน
นำเสื้อกันหนาวรองรังพลาสติกใส่
เพื่อไม่ให้เบาะที่นั่งเป็นรอย

แล้วของวาง ใช่ฮะ แล้วชายมันก็ยาวๆไง
ชายมันก็พริ้วมาแบบนี้นะครับ
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคุณโอ้โห
ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเสื้อกระหนาวมันไปพันซี่ล้อจนรถล้ม
ผมบอกโอ้โหมารู้ตัวอีกทีคือคนมาช่วย
ตอนล้มไปผมน่าจะหัวกระแทกผมสลบไปเลย

อ้าวเสื้อกันหนาวอยู่ตรงนั้น อยู่ใน เออ
เสื้อตัวนี้นี่เองนะฮะเป็นสาเหตุที่รถล้มคว่ำนะครับ
หมวกกันน็อกก็เลยบาดเจ็บไม่มากนักนะฮะ
แต่ก็อยากเอาเรื่องนี้มาเตือนเพื่อนที่ขับขี่กันหน่อยนะ
จะใส่เสื้อกันหนาวหรือไม่ใส่เอามาวางไว้แบบนี้ก็ตาม

รวมถึงผ้าพันคอต่างกระโปรงต่าง
ยาวอะไรอย่างนี้โอ้โหนี่เรื่องใกล้ตัวสุดเลยค่ะ